ข่าวนี้นะคะขออนุญาตอ่านต่อเลยสลดเช่นเดียวกันค่ะ
พ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยงซึ่งเป็นเด็กชายอายุสี่ขวบเท่านั้นเองนะคะ
มีบาดแผลเต็มตัวไปหมดเลยเนี่ยแผลของน้องค่ะ
นึกภาพไม่ออกเลยว่าถูกทำร้ายร่างกายลักษณะแบบไหนบ้าง
มันมีทั้งแผลที่เป็นแผลที่ไปเลือดออกมีทั้งรอยฟกช้ำ
ขออนุญาตเบลอศีรษะเพราะว่าเห็นหน้าน้องแต่ที่ศีรษะก็มีแผลเต็มไปหมดเลยเช่นเดียวกัน
ลักษณะเป็นแนวเหมือนมีอะไรฟาดฟาดฟาดจนมันแตกเป็นเลือดออกมาอย่างนี้นะ
ภาพเนี่ยนะคะน้องเนี่ยนอนน้ำตาไหลคุณ ตาน้องปูดบวมด้วยนะคะ ครับ
คนที่เอาเรื่องนี้ไปแจ้งความคือพ่อแท้นะคะ
พ่อแท้นามสมมุติว่านายเอแล้วกันนะคะอายุยี่สิบสามปีค่ะ
ทราบได้ยังไงเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะแต่รีบที่สุดคือการไปแจ้งความ
หลังจากที่รู้ว่าลูก ที่เป็นเด็กชายอายุสี่ขวบขออนุญาตใช้นามสมมุติชื่อเด็กชายต้นเนี่ยนะคะ
ถูกทำร้ายร่างกายจนสาหัสรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
ไปแจ้งความทันทีค่ะที่สนบางเขนและในเอก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวเพิ่มเติมนะคะ
ว่าตัวเองเนี่ยเลิกรากับแม่ของเด็กสองปีแล้วส่วนลูกชายฝ่ายหญิงรับไปดูแล
กระทั่ง สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา ได้รับโทรศัพท์จากแม่ของเด็กบอกว่า ลูกลื่น ลื่นล้มหัวฟาดในห้องน้ำ
ล้มไอ้ท่าไหนแต่นอกจากเรื่องของเงินแล้ว
มากกว่านั้นคือความเป็นห่วง
พ่อแท้ที่ชื่อว่านายเอค่ะพยายามติดต่อเมียเก่าเนี่ยนะ
ขอเข้าเยี่ยมลูกหน่อยเงินอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ขอเยี่ยมลูกหน่อยอยากเห็นสภาพลูกตอนนี้ลูกเป็นอะไร
แต่ฝ่ายหญิงปฏิเสธค่ะอ้างว่าทางโรงพยาบาลไม่ให้เข้าเยี่ยม
กลัวจะติดเชื้อตอนนี้อยู่ในห้องไอซียูเขาก็อ้างไปแบบนี้นะ
ด้วยความเป็นพ่อค่ะความเป็นนักสืบออกมาเลยนะคะ
เพราะอยากเจอลูกมากสืบค้นข้อมูล
ไปรู้ว่าลูกตัวเองรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพลจริง
เดินทางไปเยี่ยมค่ะและสภาพที่เห็นลูกก็คือนอนบาดเจ็บสาหัสแบบนี้
สอบถามพูดคุยกับคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าซี่โครงหักสองซี่
หายปลาร้าก็หักตามตัวใบหน้ามีบาดแผลประมาณยี่สิบแห่ง
พ่อบอกเห็นภาพแล้วทำใจไม่ได้
ช่วงเวลานั้นแวบเข้ามาเลยมั่นใจเลยว่าคนที่ทำร้ายร่างกายลูกจนบาดเจ็บขนาดนี้
คือแม่นั่นแหละเพราะตอนที่คบกันแม่เป็นคนโมโหร้ายค่ะ
ต่อมานะคะ หลังจากที่พ่อเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความที่สนบางเขนแล้วค่ะ
ตำรวจไปเชิญตัวแม่มาเลยนะคะอายุยี่สิบปีและเชิญตัวสามีใหม่ของแม่ด้วย
ชื่อว่านายบารมีมาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะสอบปากคำทั้งวันเลยนะคะ
สุดท้ายแล้วทั้งคู่รับสารภาพว่าร่วมกันทำร้ายร่างกายเด็กจริง
เนื่องจากเด็กดื้อก็ต้องทำโทษแต่ทำโทษลักษณะนี้ค่ะ
หายปลาร้าหักเลยนะคะซี่โครงก็หักด้วย และทั้งสองก็ทะเลาะกันบ่อย
หลายครั้งไปลงที่เด็กอันนี้คือพ่อเลี้ยงกับแม่เขาพูดเองเลยนะ
เวลาทะเลาะกันบางทีก็ไปลงที่ลูกบ้างก็มีนะคะ
ส่วนจุดเกิดเหตุจริงเนี่ยนะคะซึ่งเป็นบ้านพักของผู้ต้องหาทั้งสองคน
อยู่ที่สอนอโคครามนะคะพ่อไปแจ้งความที่สอนอบางเขนใช่ไหม
ตอนแรกเนี่ยยังส่งตัวพ่อและแม่แม่พ่อขออภัยนะคะ
พ่อเลี้ยงและแม่มาที่สนโคครามไม่ได้
เพราะอะไรเพราะว่าญาติของเด็ก ญาติของในเอแฟนเก่าด้วยเนี่ย
มารออยู่ที่โรงพักเขากลัวว่าถ้านำตัวทั้งสองคนมาเนี่ย
รอแบบนี้ถ้านำตัวทั้งสองคนมามีแน่
โดนแน่โดนแน่รุมประชาธรรมแน่นะคะ
เขาเป็นห่วงมากที่สุดก็คือแม่ตัวแม่นั่นแหละนางสาวมาริกา
เพราะตอนนี้ตั้งคันได้ห้าเดือน ก็กลัวไงกลัวจะถูกรุมประชาทัณฑ์โอ้โห ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะเราติดตามความคืบให้ความคืบหน้าให้
เพราะว่าตีสามตำรวจสนบางเขนควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนค่ะ
เดินออกจากประตูหลังขึ้นรถไปส่งที่สนโคครามเรียบร้อย
แล้ววันนี้น่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมค่ะ นี่ไง
ไม่รู้จิตใจทำด้วยอะไร อืม ครับ นั่นลูกจริงๆนะ แม่นะคะ